คือเดี๋ยวนี้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

มีคนจ้างสาววินคนนี้

ตอนแรกก็คุยราคากันเสร็จสับเรียบร้อย

ไม่พอบอกเอ้ยน้องเดี๋ยวแว่งงี้

หายไปนานเดินกลับมาพร้อมไขควงจี้เลยค่ะ

คือมันเกิดการต่อสู้ด้วย
เสียดายรถรถยังผ่อนค่างวดอยู่เลย นี่แหละค่ะผู้เสียหายคือนางสาวพันดันไทยสงอายุห้าสิบเจ็ดค่ะ อืม
ก็มีอาชีพวินมอไซค์รับจ้างนะคะอยู่ในอำเภอสตึกที่บุรีรำ
บอกโอ้ยวันนั้นคนร้ายนะมันเป็นผู้ชายผิวคล้ำอายุสักสี่สิบได้นะ
รูปร่างผอมสูงละสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มาบอกว่าเนี่ยจ้างไปส่งที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์หน่อยได้ไหม
ก็ตกลงราคากันที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เธอบอกว่าเธอขี่ไปถึงตรงตำบลบ้านยางที่พุทธไทยสงฆ์
คนร้ายอยู่ดีนะตอนแรกจริงบอกให้ไปทางบ่อทราย
แล้วก็เลยบอกว่านี่นี่น้องเดี๋ยวเลี้ยวตรงบ่อทรายหน่อยนะแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ย
ปวดฉี่ไม่ไหวขอฉี่ก่อนและเธอก็เลยสงสัยแล้วเฮ้ยทำไมหายไปนานผิดสังเกต
เออทีนี้พี่พี่พันพี่พันบอกเฮ้ยมันชักแปลกแป๊บนึงคนร้ายเดินออกมา
เอาไขควงจี้ชิงรถเลยค่ะ แต่ความที่พี่พันธ์แกบอกแบบนี้โห อืม
เสียดายรถนะเลยสู้กับคนร้ายแต่เอาจริงๆเป็นผู้หญิงสู้แรงไม่ไหว
สุดท้ายคนร้ายมันเอารถพี่เขาไปเลยนะคะเธอบอกรถมันยังส่งค่างวดอยู่เลย
แล้วตอนนี้ไม่มีรถทำมาหากินรีบแจ้งตำรวจก็อยากให้ตำรวจเนี่ย
ตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะ อะรบกวนตำรวจค่ะ
เห็นรูปภัณฑ์สันธารชัดเจนดูหน้าดิเนี่ยเนี่ย
มันชัดขนาดนี้รับรองตามตัวได้ประเด็นคือเพื่อนร่วมวิน
บอกแบบนี้พี่สุบันบอกตอนแรกผมคิดแล้วผมว่าแล้วแปลก
เพราะตอนที่คนร้ายมันมาถึงมันเหมือนมันจะมาเรียกผมให้ผมมาไปส่ง
แล้วอยู่ดีมันเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจไปจ้างพี่พันธุ์แทน
สงสัยเห็นว่าเป็นผู้หญิงอาจจะชิงรถได้สะดวกมากกว่า